ดูเหตุระทึกเกิดขึ้นที่โรงพักพิมายกันหน่อยนะคะ
ในท้องที่ของโรงพักพิมายโคราชค่ะผู้หญิงอายุประมาณยี่สิบเก้าปีค่ะ
ขึ้นไปบนหลังคาบ้านจะกระโดดลงมาหวังฆ่าตัวตาย
และสุดท้ายสำเร็จหรือเปล่าคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
ปีนขึ้นไปแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็หวังจะฆ่าตัวตายเนี่ย
เธออยู่ในอาการเครียดนะคะแล้วข้างล่างเนี่ยก็มีญาติญาติ
แล้วก็ลูกของเธอสองคนยังเด็กอยู่เลยค่ะ
ตะโกนเรียกบอกว่าให้ลงมาลงมาหลังจากที่เธอปีนขึ้นไปบนหลง
หลังคาบ้านพักในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมานะคะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเธออยู่ในอาการเครียดเลยนะคะ
กอดเสาโทรทัศน์แล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ตำรวจโรงพักพิมายก็พยายามแล้วค่ะพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะกระทั่งสุดท้ายผู้หญิงคนนี้
คุณดูสิลูกตะโกนบอกให้แม่ลงมาค่ะ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ยอมนะเห็นไหมน้องสาวพยายามค่อยปีนขึ้นไปนะ
น้องสาวของคนก่อเหตุปีนขึ้นไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ยอมให้ไปเอาตัวเธอลงมาได้
ความสูงก็สักประมาณสิบเมตรเจรจาเกลี้ยกล่อมจนกระทั่งเธอยอมปีนลงมา
จากนั้นกู้ภัยก็ช่วยนำตัวลงมาได้สำเร็จแบบนี้นะคะ
ทีนี้สอบถามคุณตาของผู้หญิงรายนี้ คุณตาเล่าบอกว่าหลานสาวเนี่ย
เป็นโรคซึมเศร้าต้องกินยาเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุหลานสาวมีอาการเครียดเครียดเพราะอะไร
เพราะว่ากลัวสามีจะไปร่วมงานศพญาติที่ต่างอำเภอเครียดแค่นี้
ก็เลยขังตัวเองอยู่ในห้องแล้วก็ทุบจนกระทั่งกระจกมันแตก
จากนั้นก็เดินออกไปข้างบ้านแล้วก็ปีนเสาโทรทัศน์ขึ้นไปอยู่บนหลังคา
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงมา
สุดท้ายเอาล่ะจนใจนะคะก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจโรงพักพิมาย
อาสากู้ภัยมาช่วยเจรจาจนกระทั่งสำเร็จแบบนี้นะคะ